ยังไม่ได้จบง่ายนะคะเพราะว่ามีทั้งคดีหลักแล้วก็คดีข้างเคียงหลายเรื่องเลยนะคะ
เป็นประเด็นระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูนในส่วนของคดีหลักเนี่ยค่ะ
เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วศาลจังหวัดกาญจนบุรีประทับรับฟ้องไปแล้ว
ในกรณีที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนในข้อหายักยอกทรัพย์และรับของโจร
อันนี้เป็นคดีหลักประทับรับฟ้องไปเดี๋ยวก็ต้องสู้กันไปตามกระบวนการในชั้นศาล
แต่ว่าทีนี้ค่ะก่อนหน้านี้ทางทนายตั้มหรือทนายสิทธา
ซึ่งเป็นทนายความของทางหมวดจรูนเนี่ยค่ะ
คือตอนที่เป็นข่าวดังเนี่ยทางฝั่งของเจ๊บ้าบิน
ที่เป็นคน ขายลอตเตอรี่ให้ครูปีชา
โดยไปหามาจากทางเจ๊พัดเนี่ยนะมีเจ๊เกียวเป็นเพื่อนที่เป็นพยานกันด้วยเนี่ย
ให้ข้อมูล โดยเฉพาะให้ข้อมูลอย่างผ่านสื่อมวลชนก็มี
บอกว่าขายลอตเตอรี่ห้าใบให้กับครูปรีชาจริง
ขายไปทั้งหมดเนี่ยห้าใบเนี่ยเจ็ดร้อยบาท

ปกติต้องสี่ร้อยใบละแปดสิบ
ก็เลยโดนไปไปแจ้งความ ไปแจ้งความ
แต่ว่าประเด็นนี้ค่ะทางหมวดจรูนเนี่ยไปแจ้งความให้เอาผิดเป็นคดีอาญา
แต่ว่า ยี่สิบห้า ตุลาคมปีที่แล้ว
อายการจังหวัดกาญจนบุรีพิจารณาแล้วเห็นว่า
พนักงานสอบสวนสพเมืองกาญจนบุรี

ปรับเจ๊บ้าบินหรือว่านางสาวรัตนาพร
ในกรณีขายลอตเตอรี่เกินราคาไปแล้ว
ดังนั้นตามกฎหมายถือว่าในส่วนของคดีอาญามันก็จบไปแล้วด้วย
ก็เลยมีคำสั่งไม่ฟ้องเจ๊บ้าบิน
ในคดีอาญาเรื่องของการขายลอตเตอรี่ให้หมวดจรูนเกินราคา
ทีนี้เจ๊บ้าบินก็เลยบอกว่าถึงคราวเจ๊
ทำไมฮะ เจฟ้องบ้าง

ที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีนางสาวรัตนาพรหรือเจ๊บ้าบินนะคะ
ไปกับทนายความไปฟ้องเป็นคดีอาญาเลยนะคะ
ให้เอาผิดทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มและร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลหรือ
ในข้อหาแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญา ก็ยื่นฟ้องแล้วก็รออยู่สักประมาณชั่วโมงหนึ่ง

อ๋อเลยฮะ สารรับฟ้องเรียบร้อยแล้วนะคะ

ทนายความส่วนตัวของเจ๊บ้าบินนะคะทนายวชิระ
ก็เลยบอกว่าวันนี้พาเจ๊มาใช้สิทธิ์ทางศาล
เรื่องของการที่มีบุคคลสองคนไปใช้สิทธิ์ในทางที่ไม่สุจริต
ลั่นแกล้งเจ๊บ้าบินให้รับโทษทางอาญา
ฟ้องข้อหาแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญา
บุคคลทั้งสองก็คือทนายรูปหล่อกับอดีตตำรวจ
ก็อย่างที่บอกค่ะก็คือทนายตั้มกับหมวดจรูนนะคะ
เพราะเป็นการใช้สิทธิ์ที่ไม่ถูกต้องเจ๊บ้าบินก็เลยต้องป้องกันสิทธิ์ของตัวเอง
โดยเกิดจากการแจ้งความในเรื่องของการขายลอตเตอรี่ให้กับบุคคลทั้งสองคน
ไปออกรายการทีวีเป็นข้อความอันเป็นเท็จค่ะ
พอมีการแจ้งความกันเกิดขึ้นทางทนายบอกว่า
เดี๋ยวอาจจะรบกวนพิธีกรชื่อดังไปเป็นพยานให้เจ๊ด้วยนะคุณเข็มมาสอนเหรอฮะ
ไม่ใช่สิคุณหนุ่มกัญชัย รายการใกล้เคียงของเรา

ใช่เพราะไปออกรายการพี่หนุ่มมาด้วยไงเจ๊บอกพี่หนุ่มไปเป็นไปเป็นพยานให้เจ๊หน่อย

ในวันนี้ในเบื้องต้นเราก็พาทางด้านเจ๊บ้าบินนะครับมาใช้สิทธิ์ทางศาล
ในเรื่องของการที่มีบุคคลมีบุคคลสองคนที่ใช้สิทธิ์ในทางที่ไม่สุจริต
เพื่อกลั่นแกล้งเจ๊บ้าบินให้รับโทษทางอาญา
ประเด็นในเรื่องของการแจ้งความเท็จครับ
คนที่ว่านี้ก็คือจะเป็นทนายรูปหล่อกับอดีตตำรวจครับ
ซึ่งเป็นการใช้สิทธิ์ที่ไม่ถูกต้อง
เจ๊บ้าบินก็ต้องป้องกันสิทธิ์ของตัวเองในเรื่องของตรงนี้
ซึ่งประเด็นมันก็มาจากการแจ้งความในเรื่องของ การขายหวยเกินราคา
ในรายการหนึ่งรายการดังรายการหนึ่งทางช่องสามนะครับใน
ในการที่เข้าไปออกรายการโหนกระแสในวันก่อน
ซึ่งมันเป็นข้อความที่ไม่จริงที่เป็นความเท็จและมีการมาแจ้งความกัน
ซึ่งตรงนี้อย่างที่ผมเรียนว่าอาจจะต้องรบกวน คุณหนุ่มกรรชัยมาเป็นพยานให้กับทางเจ๊บ้าบิน
เดี๋ยวเดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปครับก็คงจะมีการ เอ่อออกเป็นหมายศาลส่งไปให้กับคุณหนุ่มกรรชัย

แล้วก็มีการนัดไต่สวนมูลฟ้องนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนตอน เก้าโมง ตอน เก้าโมงครับครับ
หลังจากนี้เราก็จะทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับ
สำหรับผู้ที่มาทำการละเมิดสิทธิ์หรือกระทบสิทธิ์ของทางด้านเจ๊บ้าบิน
แล้วก็เมื่อเราพบข้อเท็จจริงที่มีใครใช้สิทธิ์ที่ไม่สุจริต
เราก็จะดำเนินการตามกฎหมายและใช้สิทธิ์ทางศาลเพื่อป้องกันสิทธิ์ของเจ๊บ้าบินต่อไปทั้งหมดนะครับ
ก็อย่างที่ทนายบอกต้องรอไต่สวนมูลฟ้อง ยี่สิบเก้า เมษายนปีนี้ เก้าโมงเช้านะคะ
วันนี้ครูปรีชาไม่ได้ไปให้กำลังใจเจ๊บ้าบิน
แต่เจ๊บ้าบินก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่ได้ขายลอตเตอรี่ชุดที่ถูกรางวัลที่หนึ่งให้กับหมวดจรูน
ขายให้กับครูปรีชาคนเดียวเท่านั้นวันนี้ก็ยังย้ำแบบนี้นะคะ
คดีหลักคดีรางวัลที่หนึ่งก็ยังอยู่ในชั้นศาล

ที่เหลือก็เหมือนกับเป็นรางวัลข้างเคียง
มันเหมือนกับถูกรางวัลเลยไม่ใช่นะ
พี่หนุ่มกัญชัยก็ถูกรางวัลไปหน่อยหนึ่ง
อันนี้เป็นพยานนะแต่เป็นพยานเป็นพยานนะครับ